ดูความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งยังทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีอยู่นะฮะ
คอรมอรักษาการนะฮะ

เพราะว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาได้สามสิบหกเสียงสอสอ
เกินยี่สิบห้าเนี่ยถือว่าสามารถเสนอชื่อแคนดิเดตของพรรคตัวเองเนี่ย
ให้ที่ประชุมโหวตเลือกเป็นนายกได้
อันนั้นมุมทางทางหลักของทฤษฎีนะ
ปฏิบัติได้ไม่ได้อย่างไรค่อยว่ากัน
วันนี้พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์หลังประชุมคอลโลมอ
ยืนยันว่าไม่มีดิวลลับอะไรทั้งนั้น
วันนี้ได้เจอคุณอนุทินและประชุมคอรมอ
คุณอนุทินบอกโอ้โหก็ไปดูฟุตบอลตามปกตินั่นแหละ

ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะตอนนี้ท่านครับท่านคะ
เขามีการพูดกันถึงสู่รัฐบาลข้ามคั่วกันแล้วนะ
อย่างเช่นแบบคั่วของทางฝั่งก้าวไกลเนี่ย
อาจจะมีเพื่อไทยหรือพักอื่นเนี่ย
หรือว่าทางฝั่งของคั่วทางซีกพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเนี่ย

มันเป็นกลไกของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายที่มีอยู่

ท่านยังมีหวังไหมหวังอะไรบ้างไหม

ฟังนะฮะว่าพลเอกประยุทธ์ตอบว่าอย่างไร
ในใจของท่านนายกยังหวังจะกลับมาเป็นนายก ไม่มีอะ
ไม่มีใจเจยในใจนอกใจไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ทำไมทำไมจะต้องหาคำตอบอันนี้ให้ได้เลยนะเธอ

ก็มีโอกาส

ท่านเห็นก็เห็นเห็นเห็นยังไงอะ
จะไปได้ไง ถ้าภาคที่หนึ่งถ้าตามกระบวนการภาคที่หนึ่งภาคที่

อาจจะหมายถึงเรื่องสมการทางตัวเลขหลังการเลือกตั้งด้วยนะครับ
พลเอกประยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่เครือข่ายประชาชนและเครือข่ายญาติวีรชนพฤษภาสามห้ายื่นหนังสือถึงประธานปปช.
ให้เอาผิดนายกและครม.ที่ออกพระราชกำหนดให้เลื่อนใช้สี่มาตราสำคัญของพรบป้องกันปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย
หรือว่าพรบอุ้มหาย ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญบอกไม่ให้เลื่อนการบังคับใช้นะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าเรื่องนี้ได้ปรึกษากับทางนายวิศนุเครืองามรองนายกฝ่ายกฎหมายแล้วนะครับ
เห็นว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะมีเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการอยู่แล้ว
ขณะเดียวกันพันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
บอกว่าวันนี้ขอมาทำหน้าที่แทนคนไทยทั้งประเทศ
เพื่อแจ้งให้ทราบว่ามีการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูลเกิดขึ้น
ส่งผลให้การปฏิบัติงานและกฎหมายไม่สามารถบังคับใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์

ซึ่งทางเครือข่ายเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่จงใจฝ่าฝืนรัฐธรรมนูล
และเห็นว่าปปชไม่แสดงท่าทีอะไรเลยในเรื่องนี้ เป็นหนังสือแจ้งให้ทราบ นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่เราก็ค่อนข้างจะรำคาญกับบทบาทของปปชนะฮะในเรื่องที่เขาก็เห็นเขาก็รับรู้ข่าวสารเช่นเดียว
กับประชาชนแล้วทำไมจะต้องรอให้ประชาชนประร้อง หรือเขาอาจจะคิดว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เขาควรจะชี้แจงให้ประชาชนทราบ ขณะเดียวกันนะครับเรื่องทางการเมืองนะฮะ
วันนี้นักข่าวก็ทิ้งท้ายถามบิ๊กตู่
มีรัฐบาลใหม่เข้ามาจะไปถูกตามเล่นงานเช็คบินย้อนหลัง
เรื่องนี้นักข่าวก็ไปถามคุณพิธาเหมือนกัน
ว่าถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลเป็นนายกขึ้นมาจริงเนี่ยจะดำเนินการกับพลเอกประยุทธ์
ในฐานะหัวหน้าคณะรัฐประหารอย่างไรหรือไม่ ลองฟังนะฮะ
พลเอกประยุทธ์ก็คงจะต้องคงจะยินดีเข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบ
ว่าในช่วง แปดเก้า ปีเนี่ยมี การประพฤติผิดมิชอบอะไรบ้าง
เกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่ตั้งแต่รัฐบาลชุดแรกถึงชุดที่สอง
แต่ก็ต้องเรียนไปยังพลเอกประยุทธ์ดังนี้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัว
ที่ต้องการที่จะเช็คบินนะครับคำว่าเช็คบินคงเป็นคำที่ไม่ถูกต้อง
สำหรับรัฐบาลชุดนี้ แต่ต้องการที่จะให้เกิดวัฒนธรรม
รับผิดรับชอบ ถามว่ารัฐบาลนี้จะต้องการทำงาน
เรื่องการโหวตนายกในรัฐสภานะฮะวันนี้มีคนถามคุณอนุทินชาญวิรากูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับซึ่งภูมิใจไทยนี่ก็โอ้โหเสียงสอสอก็ได้ไปเจ็ดสิบเอ็ดเสียงนะฮะ
คุณอนุทินบอกว่ายืนยันว่าขอให้กำลังใจพักก้าวไกล
ในการดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลนะครับขอให้ทำให้ได้นะทีนี้นักข่าวก็ถามว่า
เขามีเสียงเรียกร้องว่าให้ฝั่งรัฐบาลปัจจุบัน ซึ่งไม่ได้เข้าร่วม
เพื่อรักษาระบบได้ไหม แม้ว่านโยบายหลายอย่างจะเห็นไม่ตรงกัน
คุณอนุทินบอกว่าพักภูมิใจไทยตอนหาเสียงมีจุดยืนชัดเจน
ว่าอะไรที่รับได้อะไรที่รับไม่ได้
พรรคภูมิใจไทยเราตอนหาเสียงเรามีจุดยืนของเราชัดเจนว่า
เรารับอะไรได้รับอะไรไม่ได้นะ
ทุกคนต่างมี ความคาดหวังของผู้ที่ เลือกเข้ามาทุกพรรคนะครับทุกพรรคก็
ทุกพักก็มีความคาดหวังของผู้ที่เลือกเราเข้ามา
เราก็ต้องทำตามที่เราได้ ได้ ประกาศเป็นเจตนารมณ์ไว้เป็นนโยบายไว้อะไร

คอการเมืองก็น่าจะแปลความหมายออก
ถ้าคุณอนุทินพูดอย่างนี้ว่าภูมิใจไทยเนี่ยจะโหวตให้
นายกพิธาหรือไม่อย่างไร